ส่วนข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ไปเริ่มดู
หลายคนบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วคุณสุภาษารา
คุณผู้ชมค่ะไก่ที่ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซีย
แบบผิดกฎหมายทางสงขลา
ปรากฏว่าประมาณเกือบ สี่พัน ตัว
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำคือขุดดินแล้วโยนมันไปฝังกลบทั้งเป็น
หลายคนเห็นคลิปนี้บอกว่าไม่สบายใจเลย
ก็เข้าใจนั่นแหละว่าไอ้ไก่เหล่านี้มันมาแบบผิดกฎหมาย
กลัวว่าจะมาแพร่เชื้อโรคไข้หวัดนงไข้หวัดนกก็ว่ากันไป
แต่ไอ้วิธีการที่ไปฝังกลบแบบนี้
มันถูกตามหลักเกณฑ์ถูกตามขั้นตอน
ถูกตามวิธีการของกรมประสุทธิ์หรือไม่
แล้วเขาเหมือนตายทั้งเป็นเนี่ยมันทรมานไหม

มันทรมานในหัวอกเหลือเกินนะ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลย

ด่านกักกันสัตว์สงขลาไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ไปพูดคุยกับนางสาวรันกิจสิสม
เป็นนายสัตวแพทย์ชำนาญการรักษาการในตำแหน่งหัวหน้า

ซึ่งตอนที่เราไปบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์
แต่ได้ให้เจ้าหน้าที่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องข้อสงสัย
กรณีมีการโยนไก่เป็นลงในบ่อการฝังกลบ

เจ้าหน้าที่ยืนยันนะคะว่าเป็นการทำลายด้วยวิธีดึงคอให้ไก่
หมดความรู้สึกอย่างรวดเร็วตามหลักการการุญยฆาต
แล้วก็นำซากไก่ทั้งหมดลงไปฝังในหลุม
แต่บางตัวอาจจะยังไม่ทันตายไงก็เลยทำให้ดูเหมือนว่า
โยนไก่ลงไปในทั้งในหลุมทั้งเป็นแล้วก็ฝังกลบมันหรือเปล่า
ล่าสุดนายสัตวแพทย์สรวิทย์รานีโตอธิบดีกรมกรมปศุสัตว์
ก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าก่อนเกิดคลิป
ภาพการทำลายไก่ของเจ้าหน้าที่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจสุขภาพไก่ของกลาง
ผลการตรวจนี่ไงสงสัยว่าเป็นโรคระบาด
จึงได้ทำลายของกลางด้วยวิธีการดึงคอให้ไก่หมดความรู้สึกอย่างรวดเร็ว
คิดตามนะดึงคอให้ไก่หมดความรู้สึกอย่างรวดเร็ว
ตามหลักการุณฆาตแล้วนำ ชากไก่ทั้งหมด ฝังในหลุม
โดยปฏิบัติภายใต้ระเบียบของกรมปศุสัตว์

ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่คลิปนี้ปรากฏออกไปนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝังกลบไก่โดยไก่ที่อยู่ในหลุมฝังกลบ
มันยังไม่ตาย แน่นอนว่าคนที่พบเห็น
เขาไม่สบายใจสะเทือนใจกับความรู้สึก
เรื่องนี้อธิบดีกรมประสุทธิ์บอกว่า
ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
หากปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ฝังไก่โดยไม่ทำลายตามหลักการการุญฆาตมาก่อน
ซึ่งหลักเกณฑ์และวิธีการทำลายสัตว์ตามประกาศของกรมปศุสัตว์
ต้องทำลายด้วยวิธีนี้นะ อันนี้ก็ต้องมีการลงโทษต่อไปนะคะ
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่สบายใจนะคะว่าลักษณะการฝังกลบไก่ทั้งเป็นแบบนี้นะ
แต่เขาบอกมาแล้วแหละว่าใช้วิธีการดึงคอให้มันหมดความรู้สึกก่อน
บางคนบอกว่าก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าไอ้การฝังกลบแบบนี้
จริงแล้ววิธีการกระบวนการขั้นตอนหลักเกณฑ์
ที่กรมประสุทธิ์เขาทำเนี่ยเขาทำกันยังไง
เว็บไซต์ค่ะไปดูได้เลยนะคุณสุภาษารา
เขาจะมีวิธีการบอกหมดเลยว่าอ่าถ้าเกิดว่าเนื้อหมูเนื้อวัว
นำเข้ามาแบบผิดกฎหมายการทำลายจะต้องทำแบบไหน
สัตว์ปีกที่มาเป็นแบบนี้จะต้องทำอย่างไร
เขามีกระบวนการหมดเลยและที่สำคัญต้องมีการฆ่าเชื้อด้วยนะ
เพราะกลัวว่าเชื้อมันจะแพร่ระบาดได้
เพราะว่าสิ่งที่เขาสงสัยและฆ่ามันทั้งหมด
ก็คือเรื่องของการกลัวว่าจะมาติดโรคกับสัตว์ในประเทศไทย
นะคะแต่ว่าตอนนี้มีคำตอบแล้วนะกับคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ